เราเนี่ยแตกต่างกันไปมีทั้ง
เรียกว่าผู้ดูแบบว่ายูเซอร์

อยากจะมาด้วยอยากจะมาแล้วมีผู้ดูแบบ
ว่าเฮ้ยมีอย่างนี้ด้วยเหรอ
ถามผมเนี่ยมีอย่างนี้จริงบอกมีจริงครับ

อยากจะช่วยเหลือมีสตังค์เหลือแล้วลูกหลานอยู่สบายแล้วมีมรดกมีอะไร

วันนี้ก็เช่นกันมารออยู่แล้วค่ะ
สำหรับผู้เข้าแข่งขันคนที่กำลังจะมาต่อจากนี้นะคะ
เรียกได้ว่าเป็นผู้หญิงที่มีอายุนะ
ใช่ครับเอางี้ดีกว่าคุณผู้ชมเคยดูละครกันแล้วเนี่ย
คิดว่าโอ้ตายแล้วละครน้ำเน่าเหลือเกิน
ชีวิตอะไรจะ ชีวิตอะไรจะขนาดนั้นจะโดนทอดทิ้ง
มีคนเก็บไปเลี้ยงอะไรอย่างนี้มีจริง
ในละครเป็นยังไงไม่รู้แต่สำหรับเธอคนนี้
คุณผู้ชมต้องไปดูภาพชีวิตกันก่อนค่ะ ครับเชิญครับ
ป้าชื่อนางบุญช่วยนามสกุลจอกพุษา
ชื่อเล่นชื่อแอ๋ววันเดือนปีเกิดป้าไม่รู้ค่ะ
เพราะแม่ของป้านะเขาคลอดป้า
แล้วเขาก็อุ้มออกมาจากโรงพยาบาลค่ะ
แล้วก็มาเจอแม่ค้าเขาก็เลยฝากแม่ค้าไว้
บอกว่าหนูฝากเด็กคนนี้ไว้ก่อนนะ
บอกเดี๋ยวหนูมาเอาแล้วเขาก็ไม่มาเอาหนีไปเลย
แม่ค้าคนนั้นก็คือแม่ทุกวันนี้ที่เลี้ยงป้ามา
ดูแลป้ามาประคบประงมป้า
จนป้าเป็นคนกระทั่งทุกวันนี้
อยากขอบคุณที่แม่ให้ชีวิตหนูมาเลี้ยงดูหนูมา
ทั้งที่หนูไม่ได้เป็นอะไรกับแม่เลย
แต่แม่ก็ยังดูแลมากระทั่งทุกวันนี้ค่ะ
รักมากค่ะรักยิ่งกว่าใครในโลกนี้
ตอนนี้แม่อายุเก้าสิบห้าแล้วค่ะภูมิใจที่ได้ดูแลท่าน
สุขภาพแกก็โรคคนแก่ค่ะแล้วก็มีความดันมาปนด้วย
นอกนั้นแกก็แข็งแรงดีค่ะ
แต่หูตาไม่ค่อยได้ยินไม่ค่อยเห็นแล้ว
เวลาพูดเนี่ยต้องตะโกนคุยกัน
เวลาเราไปเหนื่อยไปทำอะไรมาเนี่ยมาเห็นแกยิ้มเนี่ยก็หายเหนื่อยค่ะ
เมื่อก่อนป้ามีอาชีพรับจ้างทำความสะอาดบ้าน
นอกจากนี้ก็รับจ้างทำความสะอาดถนนในหมู่บ้าน
กวาดใบไม้ให้เขาเขาก็ให้ เป็นเดือนเดือนละสี่พัน
มีวันหนึ่งก็กวาดไปมันก็หน้ามืดมันวูบ
ใจเนี่ยเหมือนมันจะขาดตุ๊บตุ๊บตุ๊บตุ๊บตุ๊บ
เขาโทรเรียกลูกให้ลูกพาไปหาหมอ
หมอบอกว่าเป็นโรคหัวใจเต้นผิดจังหวะ
หมอเขาก็เลยส่งไปโรงพยาบาลทรวงอก
เขาก็รัดคิวเจาะเส้นเลือดใหญ่
แล้วก็เอาอะไรไฟฟ้าเข้าไปจี้ในหัวใจอะค่ะ
ตอนนี้ดีขึ้นแต่ก็หมอบอกว่าโรคนี้ไม่หายขาด
ทำงานหนักก็ไม่ได้หมอบอกว่าเป็นความดันด้วย
พอป่วยนิดหน่อยก็โรคตามมาเยอะแยะเลยค่ะ

ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาได้เกือบสี่สิบปีแล้วค่ะ

ครับจากพุทธมณฑลสายสองไปเพชรเกษมนะครับ
มีวันหนึ่งช่างเขายกเครื่องใส่รถกระป๋องไว้

พอยกขึ้นปั๊บมันลื่นเครื่อง
มันเลยทับผมก็เลยปอดมันฉีกครับ

จากนั้นผมก็หายใจไม่ค่อยอิ่มครับ

ช่วยหากินหาอยู่ผมผมทำเองไม่ไหวครับ
เมียดีมากครับร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมานานแล้วครับ
พ่ออยากบอกแม่ว่ารักแม่มากนะครับ
จ้า รักเหมือนกัน
ห่วงอยากให้เขามีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเหมือนเดิม
สงสารเขาเวลานอนหอบเห็นแล้วก็กลัว
เขาจะหยุดหายใจไปเลยอะไรอย่างนี้

มีอาชีพ ถักดอกไม้

บาท รวมทั้งหมดเลยค่ะอุปกรณ์

ก็ดีกว่าพอแม่หลับก็ไม่รู้จะทำอะไรอย่างนี้
ตาก็ไม่ค่อยเห็นแล้วค่ะมันเป็นต้อเนี่ย

ถ้าป้าไปก็ไม่มีคนดูแม่

ก็ขอให้ได้อยู่ดูแลแม่

อยากได้รถวิวแชร์รถเข็นนะคะ
คือตอนเช้าหรือตอนเย็นอากาศร่มอย่างนี้
ได้เอาแกออกไปเข็นให้แกรับอากาศดีบ้าง
ค่ะแล้วก็ซื้อแพมเพิร์ตตุนไว้แค่นั้นแหละค่ะ

ไปเราออกไป เดินเล่นกันอะไร

แกก็จะได้ สุขภาพจิตแกจะได้ดีขึ้นบ้าง

รายการร้องได้ให้ล้านมาบ้านเรา

เอาเงินมาซื้อวีลแชร์เอาเงินมาซื้อรถเข็นให้แม่

หมดหัวใจเลย เอ้ย

นั่นคือเรื่องราวชีวิตจริงยิ่งกว่าละครค่ะ
ของผู้หญิงที่ชื่อว่าบุญช่วยค่ะคุณผู้ชม
พบกับเรื่องราวของเธอไปแล้วนะครับ
ก็มาพบกับตัวจริงของเธอเลยคุณบุญช่วยนะครับ
หญิงกระตันยูดูแลแม่ผู้ไม่ได้ให้กำเนิดครับ

วันนี้ ยินดีต้อนรับพี่บุญช่วยนะคะ
สู่รายการร้องได้ให้ร้านของเรานะคะ

ชื่อนายเนียน จอกพุษาค่ะ

สองคน
ในเรื่องราวภาพชีวิตของคุณบุญช่วย
ก็เห็นมีอยู่เท่านี้แล้วก็มีคุณแม่ของคุณบุญช่วย
แล้วตอนนี้มากันแล้วใครดูแลคุณแม่อยู่ครับตอนนี้
ก็ฝากลูกสะพ้ายเขา

ให้เขาหยุดงานฝากเขา
ทีนี้ย้อนไปในวัยสมัยเด็ก

ไปจับมะละกอ ปอกสับแล้วก็เอามาหุงกับข้าวให้ลูกกิน
ลูกอิ่มแกถึงจะกิน ขนาดนั้นเลย

รับจ้างทั่วไปบ้านก็ไม่มีค่ะอาศัยเขาอยู่
เป็นกระต๊อบเล็กๆก็เออแล้วก็
เวลาไปตัดอ้อยก็ไปนอนป่าอ้อย

ค่ะไปเกี่ยวข้าวก็ไปทำเพลิงนอนในในทุ่งนาเขา ครับ
ก็ใช้ชีวิตปกติมาจนพี่บุญช่วยมามีครอบครัว
ค่ะ ก็ยังอาศัยเขาอยู่เหมือนเดิ
ก็อยู่ด้วยกันกับคุณแม่เลี้ยงนี่ ค่ะก็มีสามีเข้ามาช่วยกันทำมาหากินอะไรพี่บุญช่วย กับแม่นี่
รับจ้างเขาก็ขยันเขาไม่รังเกียจเราว่าเรามีแม่มีหลานลูกของพี่สาวลูกของแม่แท้จริงอะเพราะว่า
แกติดแกเสีย แล้วก็ทิ้งหลานไว้ให้อีกสอง
ลูกของคุณแม่เลี้ยงเนี่ยมีลูกแต่ว่าตัวตัวลูกของคุณแม่เลี้ยงคือเสียไปแล้ว
มีหลานสองคนอยู่กับพี่บุญช่วย
ก็ช่วยกันเลี้ยงมาพี่บุญช่วยมีลูกกี่คน
ที่แรกมีสองคนแล้วก็ย้ายมาอยู่ปากช่องก็มีอีกสองคนสี่คน สี่คน
ณตอนนี้ใครแยกครอบครัวไปแล้วบ้าง หมดเลย
ทุกคนก็ไปมีครอบครัวของตัวเอง
ก็เหลือพี่บุญช่วยกับลุงแดงไว้
ก็เหลือคนที่สองนะเขาไม่ไปไหนเขาคอยดูแลแม่แต่เขาก็มีครอบครัว
แต่ก็อยู่ในบ้านเดียวกันค่ะคุณยายนี่ชื่ออะไรฮะ คุณยายบุญ แม่บุญค่ะ
ชื่อนี่คุณยายบุญก็เป็นคนตั้งใช่ไหม อืมมาช่วยจริงๆนะบุญช่วย แม่คนตั้งค่ะ
บุญช่วย คุณยายบุญนี้เริ่มไม่สบายด้วยโรคชรานี้ตั้งแต่กี่ปีมาแล้วฮะ
คือก็ไม่ก็เหมือนทั่วไปค่ะปวดหัวตัวร้อนมาก็หลายปีแล้วค่ะ
ทีนี้ที่แกมาล้มหมอนนอนเสือนี่คือแกเข้าไปอาบน้ำในห้องน้ำ

สวมผ้าถุงทีนี้ขาแกมันไม่ทะลุผ้าถุง

ไปโดนผ้าถุงไม่ทะลุไปแกก็เลยล้ม นั่นแหละแกก็เลยเดินไม่ได้ เดินไม่ได้
ปีมาแล้วฮะ หกปีมั้งนะพ่อ หกปีอะพอคุณยายบุญเริ่มเดินไม่ได้เกิดอะไรขึ้นกับคุณสามี?
แกก็ ไปขับซูบารุท่าไหนยกของอะไรทับ
ถึงแต่เขาบอกว่า ลุงแดงของทับปอด ฉีกหรือ เปล่าปวด ว่าเห็นว่าลื่น
ก็เลยค่ะลื่นเอาไปโรงพยาบาลหมอบอกว่าปอดฉีก
เห็นบอกตอนนี้เหนื่อยหอบเหมือนหายใจไม่พออยู่รินริน

มันเหนื่อยแล้วมันมันแน่นด้านนี้นะเจ็บแน่น เดินประมาณสักสามสี่เมตรก็เหนื่อยแล้ว
ทีนี่ลุงแดงก็เป็นหัวหน้าครอบครัวถูกไหมฮะ
ตอนนี้เรามาเจ็บทีนี้ทำไงกัน
คนซึ่งต้องบอกนะว่า๓คนนี้อยู่ในภาวะผู้สูงอายุทั้งหมดนะคุณป่า
ตัวลุงแดงเองปีนี้อายุเท่าไหร่ลุงแดง

ก็อาศัยลูกชายเขาก็หาไม่ค่อยทันปากทันท้อง

ก็ต้องมีครอบครัวเขา ครอบครัวเขา
บางทีก็คุยกันเนอะขายดอกไม้ได้ก็ดอกละเจ็ดสิบบาท
ก็มาซื้อกินก็ประหยัดกันนะคะไข่ก็
ซื้อมาสิบฟองเนี่ยสี่สิบบาท
ประหยัดนะพ่อต้มมั่งเจียวมั่งตุ๋น
สามีก็ไม่แข็งแรง
ตัวพี่บุญช่วยเองก็ไม่แข็งแรง

ณตอนนี้ที่ห่วงเลยพี่บุญช่วยห่วงอะไร
ห่วงแม่ห่วงพ่อบ้าน

เพราะว่าเวลาแกนอนแกจะหายใจ แรง
บางทีแกก็หยุดเฉย

ค่ะเราบางทีก็เฮ้ยดึงแก
ตื่นนี่แกเป็นอะไรไม่หายใจ

แกว่าไงตื่นมาแล้วเป็นไง

อย่างเรื่องการกินเรื่องถ่าย

พี่บุญช่วยอย่างนี้เราเราท้อแท้ไหมเนี่ย

ถ้าเราท้อแล้วสองคนนี้จะอยู่ยังไง
บอกกับตัวเองว่าอะไรบ้างคะ

เดินเดินไปบางทีเห็นลูกก็
นุกวันนี้แม่ไม่มีตังค์ซื้ออะไรเลยอะ
ครับเดี๋ยวผมผมก็ไม่มี

ให้อย่างเงี้ย แม่กิน
อะไรเขาก็เขาก็ดีอะค่ะแต่ว่าเราเนอะเราก็อย่างว่าแหละเขาก็มีครอบครัวของเขาค่ะ อืมเขาก็มี
ภาระของเขาเราก็ เราจะไปนุกนุกบ่อยมันก็เราก็
เขาก็มีภาระเขาอะค่ะ
พี่บุญช่วยสิ่งที่อยากได้เลย

อยากได้รถเข็นวิวแชร์ค่ะ

เวลาไม่มีแล้วเราก็ไม่ลำบากเรื่องแพมเพิร์ต

ถ้าได้ตังค์ไปซื้อแค่วิวแชร์กับแพมเพิร์ต
นี่ก็สุขใจแล้วเหรอคะพี่บุญช่วย ค่ะค่ะ

ก็เห็นข้างบ้านเขามีวิวแชร์
เขาพาแม่เขาออกเดินเราก็ได้แต่แค่มอง
ว่าทำไมแม่เราจะต้องอุดอู้อยู่ในห้อง
อยากให้แกออกมาได้รับอากาศดีบ้าง
อยากได้ของแค่นี้ไปให้แม่
แม่ที่ไม่ใช่แม่แท้
แต่เป็นแม่ที่เลี้ยงเธอมาด้วยความรัก
ทุกวันนี้ยังบอกรักกันอยู่เลยนะพี่บุญช่วย
เวลาถามแม่นี่แม่เขาบอกรัก

รักมากมากเขาจะพูดอย่างนี้ค่ะ
พูดมาตลอดเลยไหม ค่ะเสียงเขาเล็ก
แล้วตัวพี่บุญช่วยรักยายบุญขนาดไหน
ไม่มีอะไรจะเปรียบได้เลยค่ะ

มีหนี้ไหมคะ
ตรงนี้ค่ะมาสู้ไว้ด้วยกันค่ะพี่บุญช่วย
วันนี้แหละจะเป็นทับหลังจะเป็นกำลังใจ
จะเป็นทุกอย่างให้พี่บุญช่วย

มีเงินทุนสูงสุดให้กับนักสู้ชีวิตทุกคนเลยนะครับ
ล้านบาทนะครับถ้าทำได้คือร้องสิบเพลง

มีตัวช่วยให้สามตัวช่วยใช้ได้ตลอดทั้งการแข่งขัน
คุณบุญช่วยต้องการเงินทุน
เอาไปเป็นทุนสู้ชีวิตจากรายการของเรา เท่าไหร่ครับ
หกหมื่นค่ะ หกหมื่นบาทครับ

ถ้าได้อย่างที่ตั้งใจจะมาเอาจริงหกหมื่นเนี่ย

ก็ไปซื้อวิวแชร์ ซื้อแพมเพิร์ส
แล้วก็คิดว่าถ้านั่นก็จะไปรักษาตา
รักษาตานี่ถูกต้องอันนี้ดีค่ะ

ให้ดีก่อน ถ้าตาเราเป็นอะไรแล้วสองคนนี้จะอยู่ยังไง

หกหมื่นไม่ยากเลยครับ

นักสู้ชีวิตของเราตอนนี้พร้อมแล้วนะครับ

ก็มาเริ่มกันที่เพลงที่หนึ่งเลยนะครับ

หนึ่งหมื่นบาทถ้าพร้อมแล้วอินโทรเพลงที่หนึ่ง

สำหรับนักร้องคนนี้กับพวกเรา

รู้จักเพลงนี้ไหมเคยร้องเพลงนี้ไหม

ให้ลุงแดงฟังนะฮะเพลงนี้

สั่นอยู่ในใจคิดอะไรอยู่ตอนนี้
คิดว่าเราต้องร้องให้ได้ค่ะ

ถามหน่อยอยู่ด้วยกันมากี่ปี

ฟังเขาร้องเพลงนี้มากี่ขน

เพลงนี้ยังไงก็ต้องร้อง

ใช้ตัวช่วยได้เลยตั้งแต่เพลงแรก

ใช้หรือไม่ใช้ครับ

ไม่ใช้แล้วก็ต้องร้องให้ถูกทุกคำนะคะสู้ไหมคะ ไหวไหมคะ พร้อมไหมคะ ดีค่ะ ครับ ค่ะ สู้ค่ะ ไหวค่ะพร้อมค่ะ
เอาละครับเพราะฉะนั้นถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยนะครับคุณบุญช่วยขอให้โชคดีนะครับ
เพลงที่หนึ่งครับมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่หนึ่งเพลง มาครับ

หลอกแต่เต็มใจ หลอก ยิ้มข้างนอกช้ำใน น้ำคำหวานที่รินรสใจ เขาหลอกใช่ก็รู้
ของสูงค่าแต่ราคาแสนต่ำ ช้ำหรือเปล่าคิดดู
น้ำใจรักที่ให้เขาอยู่ หรือจะสู้น้ำเงิน
เป็นบันได เป็นเรือจ้างเป็นหนทางให้เดิน
เขาพบบ่อทองเขาพบบ่อเงิน
เขาจะเมิน

รักเขามากเราก็ให้เขาหมด
เหลือแต่หยดน้ำตา
หัวใจวิวก็ปลงเสียว่า เราเกิดมาใช้เวร
ขับมอเตอร์ไซค์ไปรถพ่วงเฉียว
กลิ้งเป็นลูกขนุนเลย
เจ็บมากตอนนั้นแล้วรถพ่วงก็หนี
รถพ่วงสิบล้อคันใหญ่ๆเลยสิบแปดโอ้สิบแปด สิบแปดล้อ

คลูดไปกับถนนลุกน่งลุกนั่งนี่เป็นไง

ไหว้พระก็ต้องขัดสมาธิ
ลูกทุ่งสู้ชีวิต